แต่ส่วนที่ที่ฉันจะเล่าอันนี้ก็เป็นหัวขโมยไปชิงทรัพย์เขา

เห็นหน้าชัดตำรวจตามจับได้ค่ะ
แต่โจรบอกเจ็บใจเหลือเกินอุตส่าห์ชิงกระเป๋าเขามาได้

นี่แหละค่ะก็ได้ข้อหาไปแทนนะคะ

คุณผู้ชม กล้องก็ชัดหน้าก็ชัดเนี่ยค่ะ กล้องชัดเป๊ะเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ประกบเข้ามาเลยนะคะอันนี้สิบโมงเช้านะคะ
ที่สงขลาค่ะถนนเพชรกะเสมแถวแถวสะพานเมตตา
ชาวสงขลาน่าจะจำได้นะคะตรงจุดนี้นะคะผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์
ประกบมอเตอร์ไซค์ของคุณเบนเจวันค่ะนะคะ
เสร็จแล้วคว้ากระเป๋าเงินที่เธอใส่ไว้ตรงตะก้าหน้ารถ
อันนี้คุณผู้ชมต้องระวังนะเอาไว้ตะก้าหน้ารถนี่เขามาประกบแล้วหยิบไปได้เลย
ใช่นะคะพอหยิบไปเสร็จแล้วบิดรถหนีไปเลยค่ะ
ไปทางซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็ดนะคะเนี่ยค่ะตำรวจก็เช็คสิคะ
กล้องวงจรปิดเห็นชัดเป๊ะแบบนี้นะคะหมวกกันน็อกไม่ใส่
หน้ากากอนามัยก็ใส่ผิดวิธีเอามาไว้ใต้คาง เนี่ยค่ะ อืม
เห็นหน้าชัดสุดท้ายบุกไปจับคู่ซี้หัวขโมยได้ทันควันที่บ้านหลังหนึ่งในซอยควนสันติสามนะคะ
นายไลมานอภิบาลแบร์เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็นายอดัมกาจิเป็นคนซ้อน
สองคนนี้เป็นเพื่อนซีกันค่ะก็รับสารภาพนะคะบอกว่า
มีอาการเซ็งบอกตำรวจบอกเซ็งมากเลย
ไม่มีเงินสักกระบาทมีแต่แป้งพับนะคะ
แล้วก็บัตรต่างเขาก็เลยเอากระเป๋าไปโยนทิ้งคลองระบายน้ำแถว
แถวตรงที่ไปเอามานั่นแหละนะคะเสร็จแล้วก็ขี่รถกลับบ้าน
เนี่ยเราก็มาถูกตำรวจจับได้ ครับ มีบ่นด้วยนะคะ บ่นว่า
อุตส่าห์ลงทุนทั้งทีตังค์ก็ไม่ใช้แถมถูกจับฟรีอีก
จะไปบ่นเขาอีกคุณทำผิด
ถึงได้ตังค์ไปก็ต้องโดนจับอยู่ดีนะคะ
ตำรวจตั้งข้อหาร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะค่ะ